สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ที่เราจะคุยกันเป็นอุบัติเหตุที่ถ้าว่ากันจริงๆแล้วก็
เกิดขึ้นได้ทุกที่กับทุกคนแล้วก็ทุกวันนะคะแต่ว่าที่เราจะพูดคุยกันวันนี้เนี่ย
เหมือนกับเป็นกรณีศึกษาก็ว่าได้เป็นตัวอย่างก็ได้นะคะว่าถ้าเกิดเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้
แล้วผนวกกันกับที่เราย้อนกลับไปกรณีที่รถเบนซ์ชนรถฟอร์ดเนี่ยนะคะ
คือถ้าไม่ได้มีคลิปออกมาถ้าไม่ได้มีหลักฐานเพิ่มเติมแล้วผู้ที่ถูกชนหรือว่าผู้ที่เป็นผู้ถูกกระทำเนี่ยนะคะ
ไม่ได้มีหลักฐานอะไรอยู่ในมือเลยเนี่ยคำถามคือว่ามีทางเลือกอะไรให้บ้าง
ทั้งกับรถแล้วก็ทั้งกับคนนะคะ คราวนี้โชคดีตรงที่ว่าผู้ที่อยู่บนรถทั้งหมด สาม คนนะคะ
บาดเจ็บเล็กน้อยถือว่าเล็กน้อยนะคะถือว่าเล็กน้อยแต่ก็บาดเจ็บนะคะ
ตอนนี้ที่ตามกันอยู่หลังจากที่โพสต์ไปตั้งแต่เมื่อวานนี้ก็มีคนพยายามให้ความช่วยเหลือ
แต่ว่าความช่วยเหลือหลักว่าคลิปจากกล้องหน้ารถยังไม่มีเข้ามานะคะ
หรือว่ากล้องซึ่งอยู่ตลอดแนวเส้นถนนวิภาวดีรังสิตเนี่ยยังไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรทั้งสิ้น
วันนี้จะให้เล่าเหตุการณ์ให้ฟังแล้วก็ตอนนี้ความพยายามของครอบครัวนี้ทำอย่างไร
เพื่อหาคนที่ชนรถของคุณพ่อเขานะคะ
ตัวคุณพ่อมาเองนะคะวันนั้นคุณพ่อเป็นคนขับนะคะแล้วก็บาดเจ็บนิดหน่อย
แต่แต่ก็พอสมควรสำหรับคนที่ประสบเหตุนะคะคุณพ่อเป็นเจ้าของรถแล้วก็ขับเองด้วยนะคะ
ในขณะที่ลูกสาวคือคนที่โพสต์คลิปนะคะแล้วก็มาร่วมรายการกับเรา
คุณพ่ออนุวัฒน์แล้วก็ลูกสาวคือคุณสุธยาสวัสดิ์ทวีกุลสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ

คุณพ่อถือว่าโชคดีมาก ที่ประสบ แค่นี้นะคะแต่โชคร้ายมากที่อยู่ดีก็เกิดอุบัติเหตุ

และที่ร้ายไปกว่านั้นก็คือว่าไม่ได้มีหลักฐานอะไรเพิ่มเติมเลย

คุณพ่อเอาอาการคุณพ่อก่อนคุณพ่อเป็นคนขับเช้านั้น

มันน่าจะแบบถลอกแบบโดนพวงมาลัยหรืออะไรสีจน

น่าจะพวกพวงมาลัยหรืออะไรสีแบบ
แบบเจ็บข้างในกระแทกช้ำข้างใน

คุณพ่อขับข้างคุณพ่อด้านหน้าคือใครคะ

ด้านหลังพี่เขยพี่ชายครับ
ซึ่งทั้งสามท่านนี้คนที่บาดเจ็บมากที่สุดนี่คือคุณพ่อป่ะคะ
ถ้าดูจากบาดแผลก็คือผม
แต่พี่เขยอาจจะแบบมีจุกเจิกอะไรนิดหน่อย
ก็เลยต้องให้นอนโรงพยาบาลหนึ่งคืนดูอาการครับ
คือจากสภาพรถที่เห็นเนี่ยนะคะพอโพสต์ปุ๊บคือเดี๋ยวเอาที่มาก่อน

เพราะว่าเอางี้นะว่ากันตรงคือจริงแล้วพอเป็นคดีเสร็จแล้วก็คือแจ้งความ
แต่ที่หนูโพสต์คลิปนี่คืออะไรคะ ก็เพราะ
ว่าตอนที่เราไปจังหวะที่เราไปแจ้งความแล้วเนี่ยคือเหมือนตำรวจแจ้งเราว่า
จากสามเหลี่ยมดินแดงถึงอนุสรณ์สถานเนี่ยมีกล้องอยู่แค่สองตัว
ซึ่งณบริเวณที่เราตรงจุดเกิดเหตุเนี่ยไม่มีกล้องไม่สามารถตามได้
ก็คงเขาพูดนะว่า ก็ น่าจะจับไม่ได้อะน่าจะตามไม่ได้แล้วล่ะ
เขาไม่ได้ให้ความหวังเราเลยแล้วเราเราก็พยายามว่าเออมันจะมีกล้องของชาวบ้านไหม
มันจะมีเราจะดูอย่างงี้ได้ไหมถ้าหลังจากชนไปแล้วเนี่ยรถ วิ่งไปเนี่ยเอ่อ
มันจะมีอะไรที่เราสามารถจะดูได้ไหมมันต้องมีร่องรอยบ้างแหละ
เขาก็เหมือนไม่ค่อยอยากตามให้เราก็ไม่รู้เหมือนกัน
คือคือสาเหตุที่หนูโพสต์คลิปเนี่ยนะคะพอน้องบุ้งก็รู้สึกว่าสงสัยต้องพึ่งตัวเองแล้วฉัน
ใช่ต้องพึ่งตัวเอง แล้ว ใช่เพราะว่าตอนที่เราเราไปคุยเนี่ย ก็เลยโพสต์
เหมือนเขาบอกว่าก็ถ้าหนูสงสัยหรือว่าอยากได้ข้อมูลตรงไหน
ถ้าอยากรู้กล้องไหนไปดูก็หนูก็ไปหากล้องเอามา เลขรหัสกล้อง อืม
เอามาให้เขาไปยื่นเรื่องแล้วค่อยมาดูกับเขาได้

ค่ะก็คือให้เราอะ ไปหาไปจดเลขรหัสกล้องมาแล้วก็เอาไปยื่นเรื่องแล้วเขาถึงจะให้เราดูค่ะ
เขาจะทำหนังสือให้เรา ไป ขอเจ้าของกล้องดู ใช่
ค่ะ อันนี้เป็นที่มาว่าทำไมถึงต้องโพสต์คลิปว่าขอความร่วมมือเผื่อมีใครมีคลิป
ใช่นะตอนนั้นคือเราคิดมาเสมอว่าจริงแล้วเราคิดว่าตำรวจมีหน้าที่สืบสวน
แต่เราก็ไม่รู้เหมือนทำไมเอ๊ะฉันฉันก็ประชาชนธรรมดาคนนึงแล้วหนูก็ไม่ได้ผ่านไปเส้นนั้นบ่อย
หนูก็ต้องนั่งหนูต้องขี่มอเตอร์ไซค์ไหมเพื่อหากล้องว่ามันมีกล้องตรงไหนบ้าง
อันนี้เป็นที่มาว่าทำไมต้องโพสต์ใช่ไหมคะ
ทีนี้ถ้าสมมุติเราดูจากภาพคุณพ่อคุณพ่อขับเร็วไหมตอนนั้นอะ
ประมาณเจ็ดแปดสิบครับ
ก็อยู่ใน ในความเร็วที่เขากำหนดนะ

เลนกลางของทางด่วนมันจะมีสามเลน อยู่เลนที่

ตรงกลางปุ๊บคือพ่อได้มีแวบมองไหมคะ
ได้มีแวบมองกระจกอยู่เรื่อยไหม

เพราะดูแต่ข้างหน้าอย่างเดียวเลย

ประมาณหกโมงสี่สิบถึงตรงนั้น

ไม่ใช่แค่จากอยู่เลนกลางแล้วฉลับไปกระแทก

หมุน กี่รอบผมไม่มี จำไม่ ไม่มีโอกาสจำ ใช่ไหมคะ

คือรถที่ตามมาไม่มีชนซ้ำนะคะ อ่า สมมุติ เอา รถเราวิ่งอย่างนี้ใช่ไหมฮะ อะออกไปนี้ได้ไหม เขาจะชนเราประมาณอย่างนี้ฮะ แล้วรถเราก็จะส่ายออกมาอย่างนี้แล้วเขาก็จะชน อ่า ได้อะ
รถเราก็เข้ามาเขาชนหัวอีกที กระแทกกี่
คือรู้สึกถึงแรงกระแทกสองครั้ง
คือแบบชนอย่างนี้ปุ๊บรถเราจะเอียงเข้ามา
แต่รถเขาอยู่ฝั่งนี้เขาเร็วมากเขามากระแทกหัวอีกที
รถหมุนเลย คือเหมือนกับชนท้ายด้านคนขับครั้งหนึ่ง
ใช่ หัวรถเราปัดไปซ้าย

คือเขาชนขวาพ่อทำให้หัวพ่อเนี่ยออกไปขวา
แล้วเขาก็มาชนที่ด้านหน้าตัวรถอีกครั้งหนึ่ง ใช่
เพราะรู้สึกสองครั้ง แล้วคือพอมาดูพอมาดูแผลรถเนี่ย อ่า

ตอนนั้นเนี่ยคือเห็นไหมคุณพ่อคือแบบได้แบบตื่นขึ้น
แบบเหมือนกับแบบปุ๊บขึ้นมาแล้วเห็นไหมว่า
มีรถไหนที่แบบวิ่งผ่านเราไปเลย
ไม่มีเลยครับ มีรถเขาไปข้างหน้าคันเดียว

เห็นลิฟต์ไหมพ่อเห็นลิฟต์ไหม

คือคนเพิ่งแบบเจอแล้วแอร์แบ็คแตกเนี่ยนะคะ

น้องบุ้งค่ะที่โพสต์นะคะ
คือที่เราได้เนี่ยเป็นกล้องหน้ารถคุณพ่ออย่างเดียวเลย

แล้วพอหนูไปหาตำรวจเมื่อวาน
อาจจะรู้สึกก็งงหน่อยนะ

ก็เลยโพสต์ว่าเผื่อใครมีกล้องหน้ารถ

กล้องวงจรปิดน่าจะมีของหน่วยอื่นบ้างไหมคะ
เพราะถ้าสมมุติเจ้าที่สนวิภาวดีบอกว่า
ตลอดเส้นทางตั้งแต่สามเหลี่ยมดินแดงไปจนถึงอนุสรสถานมี
สองตัวแล้วตรงนั้นไม่มีก็คงก็คงไม่มีแน่นะตำรวจบอกเอง
เขาแนะนำให้ไปถามหน่วยงานอื่นไหมหรือใครติดต่อเข้ามาไหม
ก็ ตอนนี้ก็คือมีทางพันทิพย์หรือมีเพื่อนๆทางโซเชียลที่ที่เขาแคปรูปว่า
ตรงนี้มีกล้องนะตรงนี้มีกล้องอะไรอย่างนี้แค่นี้เพิ่มเติมค่ะ
แต่ยังไม่ได้มีตัวคลิปส่งมาเนาะ ค่ะ ในในส่วนของ ถูกต้องค่ะ
ตำรวจเองนะให้คำแนะนำแบบนี้นะ บริษัทประกันอันนี้รถอายุเท่าไหร่ละคะ
อายุประมาณหนึ่งปีกับอีกสามเดือนได้ค่ะ
เพิ่งออก ค่ะบริษัทประกันแนะนำยังไงบ้างไหมคะ ค่ะ
หรือว่าเขาสามารถเป็นตัวเชื่อมในการติดต่อได้ไหมกับหน่วยงาน
เพื่อพิสูจน์ต่อให้เขาต้องจ่ายเราก็ตาม
เบื้องต้นก็คือเราตอนที่อยู่สถานีตำรวจเราก็พยายามขอให้เขาช่วยช่วยเราหน่อยได้ไหม
เขาบอกว่าถ้าเราจะเอาเขาจะขี่ไปดูกล้องให้เรานะ
ค่ะ ก็เหมือนเขาก็ พยายามช่วย แต่ว่าบางคำพูดก็รู้สึกหมดหวังเหมือนกัน
ทีนี้จากที่ จะได้คำแนะนำหรือเปล่าเดี๋ยวไม่แน่ใจ
แต่ว่าตามข่าวเนี่ยเหมือนกับมีสงสัยว่ามีสงสัยรถรถอยู่ลักษณะหนึ่งใช่ไหมคะ
คือหลังจากค่อยดูคลิปถึงจะเห็น
มาที่บ้านค่อยดูทีละสเต็ปทีละสเต็ปถึงจะมองเห็น ช็อตนั้นเท่านั้นเอง

ที่เราสงสัยอะเป็นรถต้องสงสัยเนี่ยลักษณะรถเป็นยังไงคุณพ่อ
รถจะไม่ทราบเลยครับ

ไฟด้านข้างตรงไฟเลี้ยว
แล้วมันจะมีกระจกสองข้างอยู่ใกล้กัน
พอดีผมมองแล้วมันจะคล้ายๆกับ Fortuner ที่เคย
ที่เคยเห็นเห็นประจำนะ

คืออันนี้เขาย้อนดูกันเองในครอบครัวนะคะ

ซึ่งเมื่อวานนี้อาจจะไม่

ตอนไปที่สอนอนะคะ

วันนี้ พันตำรวจโทมานิต จันทร์ประสิทธิ์

ผมก็ยังงง
ท่านบอกว่าให้ผมไปให้ปากคำ
ที่รถถูกชนเมื่อวานนะครับ ค่ะ
ผมก็เลยไปให้ปากคำใหม่
กับทั้งพี่เขยและก็พี่ชายด้วยที่นั่งอยู่ในรถ
แล้ววันนี้ท่านเป็นคนสอบเองทุกอย่าง

ท่านพูดมีความหวังมากเลย
ท่านบอก อ่า มีกล้องอยู่ตรง ไอ้ใกล้ๆกับ

แต่อันที่ดูแล้วมีความหวังมากก็คือ

ที่มันเดินข้ามกับสนามบินดอนเมือง

ตรงแถวสถานีรถไฟ ดอนเมืองอะไรแถวนี้แหละฮะ
คือก่อนอุบัติเหตุประมาณไม่ถึงกิโลฮะ
ท่านบอกว่าตรงนั้นน่าจะมีกล้อง
เพราะท่านเคยเคยเห็นหรือไงเนี่ย
คือเหมือนกับพูดง่ายคือตำรวจจะจัดการแล้ว
ตอนนี้เดี๋ยวจะดูให้พอเริ่มนึกออกแล้ว

มันไม่มีชิ้นส่วนอะไรของรถคันนั้น

คือเหมือนเขาไม่เขาไม่เป็นอะไรเลยเหรอคะคันนั้น

มันมีเหมือนกับกระจกข้างตกอยู่ ผมก็คิดว่าเป็นของรถผม เพราะมันสีออกดำๆคล้าย ๆ กันแต่ อ่า

อยากจะไปหยิบเหมือนกันแต่ว่า

แต่ที่คุณพ่อเห็นคือเป็นกระจกข้างสี

เดี๋ยวนิดนึงนะคะตกลงว่ารถที่ประสบปฏิเหตุเนี่ยค่ะ
น้องบุ้งตกลงรถสีอะไร
รถสีน้ำตาลค่ะรถน้องบุ้งใช่ไหม อ่า

สีน้ำตาลแบบเข้มบางคนจะเห็นสีดำ

คือถ้าเราย้อนกลับไปเปรียบเทียบถ้าคุณผู้ชมจำได้นะคะ
ตอนที่มีอุบัติเหตุรถ เบนส์ชนรถฟอร์ดเนี่ยนะคะ

ก็จะเป็นแค่ภาพเหตุการณ์หลังจากที่เกิดเหตุการณ์
ไฟไหม้แล้วก็มีผู้เสียชีวิตนะคะ

ทำให้คดีนี้ถูกพิสูจน์อย่างกว้างขวางมากเลย
ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่พอมาเทียบกันแล้วเนี่ย
ถ้าในกรณีแบบนี้ซึ่งดีที่คนในรถไม่ได้เป็นอะไรมากนะคะ
แต่คำถามคือว่าถ้าประชาชนทั่วไปเจอเหตุการณ์แบบนี้เรามี
เรามีคำแนะนำที่สามารถนำมาใช้ได้ไหม

ต่อให้ตำรวจบอกว่ามีกล้องอยู่ตัวหนึ่งก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ
เดี๋ยวช่วงหน้าลองดูจะคุยกับทนายความนะคะ
ว่าดิฉันไปหาหน่วยงานไหนได้บ้าง
และที่สำคัญคือว่าเป็นหน้าที่ดิฉันไหมคะ
ที่โดนชนแล้วต้องไปดูว่าเลขกล้องตรงไหนเนี่ย
แล้วต้องไปขอดูเองใช่หน้าที่ดิฉันหรือเปล่าคะ

คุณผู้ชมคะจริงแล้วทางเจ้าของคดีนี้เนี่ยนะคะ
คือพันตำรวจโทชัดชัยเอี่ยมอ่องนะคะ
ทางทีมงานเราติดต่อไปแต่ว่าวันนี้ท่านไม่สบายนะคะ
ลางานด้วยนะคะฟังเสียงแล้วไม่สบายจริงค่ะ
วันนี้คนที่ได้ให้ข้อมูลแล้วก็สอบทางคุณพ่อกับน้องบุ้งเองเนี่ย
ก็คือท่านนี้แหละค่ะพันตำรวจโทมานิดนะคะแต่
ว่าท่านก็มองว่าท่านยังไม่ใช่เจ้าของคดีที่แท้จริงนะคะ

แต่ว่าไม่เป็นไรเอาเป็นในแง่ของสิ่งที่เราควรจะปฏิบัติเมื่อเจอลักษณะแบบนี้
หรือเมื่อเจอลักษณะที่เข้าคล้ายกับวันแรกที่มีข่าวของเบ้นชนฟอร์ดนะคะ
ควรจะทำตัวแบบไหนสำหรับคนที่เป็นผู้ที่ประสบอุบัติเหตุแล้วเป็นฝ่ายที่ถูกกระทำด้วยเนี่ยนะคะ
เราคุยกับทนายวิรัติหวังปิติพาณิชย์นะคะ

ค่ะวันนี้ขอรบกวนอีกรอบนะคะ
ทนายวิรัติคือเท่าที่ฟังเนี่ยนะคะ
ถ้าที่ฉันเอาคำให้สัมภาษณ์ของน้องบุ้งนะคะ
น้องก็บอกว่าวันแรกที่ไปเนี่ย

คือบอกว่าเหมือนกับเจ้าทุกข์เองเนี่ยนะคะ
ต้องไปเสาะหาเองว่าตกลงแล้วทะเบียนกล้องมันเลขอะไร
จะได้ไปขอดูหรือแม้กระทั่ง
แม้กระทั่งประกันก็ดูจะไม่เหมือนกับ
ต้องให้เจ้าของรถดำเนินการเอง

คู่กรณีเป็นใครไม่รู้แต่มีคู่กรณีแน่

เอาอย่างนี้เบื้องต้นเนี่ยนะครับ
เรามีเรามีเขาเรียกอะไรอะ
เรื่องประกันเนี่ยมันมีอยู่สองแบบนะครับ
มันมีแบบประกันแบบสมัครใจนะครับ
กับแบบที่จะต้องบังคับทุกคนให้ให้มีประกันนะครับ
ก็คือพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยจากจากรถเนี่ยนะครับ
จริงแล้วเนี่ยตัวของผู้ที่ได้รับประสบภัยเนี่ยนะครับ
ตรงนี้เนี่ยก็สามารถได้รับความคุ้มครองนะครับ
แต่นี่จะเป็นเรื่องต้องแยกท่อนแยกออกก่อนนะครับ
ก็คือว่าในเรื่องของร่างกายแล้วก็ชีวิตเนี่ยนะครับ
ตรงนี้เนี่ยจะได้รับการคุ้มครองนะครับค่ะ
แต่ส่วนตัวรถเนี่ยนะครับเรื่องทรัพย์สินเนี่ยก็จะต้องไปว่าอีกเรื่องหนึ่งนะครับ อืมอื
แล้วใน ส่วนของบริษัทประกันล่ะคะอ่าครับ
เราทำบริษัท ประกันกับเอกชนไว้ด้วยอะค่ะครับ
ครับก็คือบริษัทประกันเนี่ยเขาก็ต้องรับผิดชอบก่อนในเบื้องต้นนะครับ
บริษัทประกันต้องรับผิดชอบนะครับในส่วนของเรื่องของค่าเสียหายต่างนะครับ
และถ้าในเบื้องต้นเนี่ยก็ต้องไป ในเบื้องต้นเนี่ย
ทางบริษัทประกันถ้าเป็นบริษัทประกันชั้นหนึ่งเนี่ย
ทางบริษัทก็จะเขาเรียกชั้นหนึ่งเนี่ยก็จะรับประกันนะครับ
ก็คือรับผิดชอบความเสียหายทั้งหมดนะครับ
แต่พอมันไม่มีคู่กรณีปุ๊บมันต้องมีมันต้องมีเจ้าตัวเนี่ยต้องจ่ายค่าเอารถเข้าไปซ่อมถูกไหมคะ ค่าexcess
ใช่ครับจะต้องจ่ายครับส่วนนี้ต้องจ่ายนะครับ
นี่เป็นสาเหตุที่บางกรณี ตัวแทนประกันไม่ค่อยอยากจะเดินเรื่องให้ป่ะคะ
คือก็ไม่เป็นไรก็ไม่ต้องไปรอหาเดี๋ยวเราซ่อมให้แต่ว่าคุณต้องจ่ายค่านี้เอารถเข้าซ่อมนะ
คือมันเป็นมันเป็นกฎหมายอยู่ครับแล้วส่วนใหญ่ก็จะต้องเป็นอย่างนั้นนะครับ
คือมันจะต้องถ้าหาคู่กรณีไม่ได้เบื้องต้นก็ต้องจ่ายค่าเอ็กเซฟนะครับ

แต่ทนายวิรัตคือหาไม่ได้กับยังไม่ได้หาแล้วบอกว่าให้เอาเข้าเลยนี่มันคนละอย่างกันใช่ไหมคะ
ก็คนละแบบกันแต่ว่าเอาอย่างนี้เบื้องต้นเนี่ยมันมันถูกชนท้ายมันคือไม่ใช่เป็นเราไปชนเองถูกไหมครับค่ะ
มันจะต้องมีคู่กรณีแน่นอนนะ ครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ทางถ้าจะรีบตัดสินใจด่วนเพื่อจะ เข้าไป เขาเรียกอะไรนะซ่อมแซมเลย ค่ะ
ผมว่ามันก็อาจจะไม่แฟร์สำหรับ สำหรับคนที่เป็นผู้เอาประกันนะครับ อ่าครับผม ค่ะ
ทนายวิรัติเป็นหน้าที่ใครคะอ่าอย่างกรณีนี้เลยอะคือเขาถูกชนอะ
คือเป็นหน้าที่ใครที่ต้องไปดูว่ามันมีกล้องตัวอื่นอีกไหมมันมีกล้องของหน่วยงานไหนมันมีกล้องเอกชนไหม
คือมันเป็นหน้าที่ของเจ้าตัวเองเหรอคะที่ต้องไปหาค่ะ
จริงแล้วเนี่ยมันก็ต้องมี ต้องต้องยอมรับว่าในในระบบของบ้านเราเนี่ยเอ่อในหลายๆเรื่องเนี่ยกลายเป็นว่าผู้ที่ได้รับผลกระทบเนี่ย จะต้องเป็นคน ไปค้นหาเอง นะครับซึ่งแล้วบางทีเนี่ยมันไม่สะดวก
อย่างเช่น ในในบางคดีเนี่ยกลายเป็นว่า เอ่อเราจะต้องไปค้นหาซึ่งจริงๆเราไม่มีอำนาจอย่างเช่นไปขอตรวจกล้องนู่นนั่นนี่เนี่ยซึ่งซึ่งต้องยอมรับมาทำได้ยากนะครับก็
ในเมืองไทยมันเป็นอย่างนี้แต่ถ้าในต่างประเทศเขาจะมีหน่วยงานที่เขาช่วยดูให้เลยครับ
ซึ่งบ้านเราไม่มีหน่วยงานนั้นเหรอคะหรือยังไงคะ
มันไม่คือจริงๆมันก็คือเป็นของเจ้าหน้าที่ตำรวจอะไรต่างแต่ว่าบางทีกลายเป็นท่านก็ไม่สะดวกบางทีก็กลายเป็นเราต้องเป็นคนหาข้อมูลเอง อืม
นะครับ ทนายวิรัตดิฉันไม่เข้าใจเรื่องนี้ดีเท่ากับคนที่ประสบเหตุเองนะคะดิฉันให้ถามผ่านดิฉันนะคะน้องบุ้งเอาข้อสงสัยของเราปรึกษาทนายค่ะ
ก็แสดงถ้าอย่างที่คุณทนายพูดนี่คือ เราจะต้อง ขี่มอเตอร์ไซค์หรือเดินไปหากล้องเองแล้วจดมาให้ตำรวจ ทั้งที่ถ้าสมมติถ้าถ้าตัวบุ้งเองบุ้งไม่ใช่คนในพื้นที่อะ บุ้งก็มืดแปดด้านอะเหมือนกับบุ้งต้องเดินไปตรงๆเหรอแล้วก็นั่งมองกล้องว่าเออมันกล้องอยู่ตรครับ อ่า อ่า ครับ งไหนอย่างเงี้ยหรอ อ่าครับ
คือเป็นหน้าที่เราหรือเปล่าใช่ไหม คือแล้วทำ
คือหนูเข้าใจมาตลอดว่าตำรวจเนี่ยมีหน้าที่สืบสวนเขาต้องทำได้
แต่คราวนี้พอเขาพูดมาอย่างนี้เราก็เออคงต้องไปนั่งหาเอง
ซึ่งความเข้าใจของน้องบุ้งเนี่ยถูกหรือเปล่าคะทนายวิรัต
คือจริงๆแล้วตามกฎหมายเนี่ย ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเขามีอำนาจรวบรวมสืบสวน แล้วก็ คือรวบรวมข้อมูลทั้งหมดนะครับ
แต่เนื่องจากว่า บางทีอาจจะท่านอาจจะยุ่งอะไรก็อาจจะเนื่องจากว่าข้อมูลต่างๆอาจจะไม่ไม่พร้อมนะครับ
ซึ่งตรงนี้ เนี่ย เราเรามันก็เป็นเรื่องที่น่าคิดนะครับซึ่งผมว่าตรงนี้เนี่ยก็อาจจะต้องมาคุยกันทั้งระบบอะครับว่า ต่อไปเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ แล้วแล้วใครจะเป็นคนเป็นคนมาจัดการเนี่ยครับค่ะ อืม
ไม่งั้นถ้าเกิดเป็นคนที่เสียหายมาจัดการบอกว่าบางที ในบางเรื่องเนี่ยมันไม่มันมันไม่มีอำนาจอะอย่างเช่นอย่างที่บอกถ้าไปเจอกล้องที่ที่อยู่ในในในส่วน ของภาคเอกชนหรือว่าในส่วน ของเป็นเป็นบุคคลอื่นเนี่ยเขาก็ไม่ยอมให้เราเปิดกล้องนะครับค่ะ อืม
ค่ะทนายวิรัตนิดเดียวค่ะคือที่บอกว่าเป็นอำนาจของทางตำรวจในการรวบรวมพยานหลักฐานเนี่ยนะคะมันเป็นหน้าที่ด้วยป่ะคะ
ไม่ใช่แค่เลยครับคือไม่ใช่แค่อำนาจแต่ว่าเป็นหน้าที่ด้วยป่ะคะเป็นหน้าที่ครับ
คือ ทางพนักงานสอบสวนเนี่ยครับจะต้องเป็นผู้รวบรวมนะครับว่า เอ่อเกิดเหตุการณ์อะไรบ้างนะครับรวบรวมว่าถ้าจำเป็นจะต้องมีการฟ้องร้องนะครับ ก็อันนี้ก็ต้องดำเนินการนะครับ อ่า ค่ะ ค่ะ
แต่เนื่องจากบางทีอาจจะเนื่องจากต้องเข้าใจ สภาพของตำรวจจริงๆก็คือว่าบางทีท่านอาจจะยุ่งมีงานเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ

เออซึ่งตรงนี้เนี่ยบางทีมันไม่สะดวกจริงผมผมเองเป็นมีเพื่อนเป็นพนักงานสอบสวนเนี่ยเออคนหนึ่งรับผิดชอบคดีเยอะมาก

นิดเดียวค่ะคือดิฉันขอแทรกคือดิฉันเข้าใจถูกไหมคำถามสุดท้ายแล้วนะคะดิฉันเข้าใจถูก ไหมว่ามันเป็นอำนาจและหน้าที่ของตำรวจนั่นแหละในการไปตา มหาว่ากล้องตัวไหนมีหรือ เปล่าถ้าไม่มีของหน่วยงานตัวเองเนี่ยมี หน่วยงานไหนหรือของเอกชนไหนเป็นอำนาจและหน้าที่ตำรวจถูกไหมคะครับครับครับ ครับ

แต่ทีนี้จะเจอแบบไหนอันนี้อีกเรื่องหนึ่งเนาะของจริง

เอาล่ะงั้นเข้าใจค่ะทนายวิรัตขออภัยนะคะตัดจังหวะแต่ว่าเวลาใกล้จะหมดแล้วขอบคุณมากนะคะ

ค่ะ เข้าใจ
เข้าใจตรงกันถูกต้องแล้วค่ะแต่อาจจะเป็นเพราะว่าไปเจอท่านที่อาจจะให้คำตอบไวไปหน่อยเนาะ
เอาสุดท้ายค่ะคุณพ่อวันนี้บอกว่าคืออย่างน้อยเนี่ยอุ่นใจแล้ววันนี้ที่พันตำรวจโทมานิตท่านโทรมาเองเนี่ยนะคะ

คือพอหลังจากนี้คุณพ่อเอาไงต่อหรือคิดว่าเรามีความหวังต่อไปไหม
น่าจะมีคลิปจากหน้ารถใครหรือน่าจะดูแล้วก็กรองว่าเอ๊ะมันมีรถลักษณะที่เราสงสัยคือจากนี้ครอบครัวเอาไงต่อคะ
ก็หนูก็คิดว่าถ้าถ้าเรื่องยังไม่เงียบก็คง
ขึ้นประโยคแบบนี้เนาะ อ่า
ผมก็อยากจะได้คลิปจากหน้ารถคันหลัง ถ้ามีช่วยส่งให้ ตำรวจจะได้ ทำงานได้เร็วขึ้นนะครับ

ชื่อที่น้องบุ้งใช้ถ้าสมมติในกรณีถ้ามีคนมีคลิปหรือว่ามี
เบาะแสอะไรเนี่ยส่งไปให้หนูได้ที่ไหนคะ
ก็โทรมาที่เบอร์ก็ได้ค่ะ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ ห้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ ค่ะ
หรือติดต่อมาทางเฟซบุ๊กก็ได้ค่ะ ค่ะ
แต่ไม่ต้องห่วงค่ะถ้าคุณผู้ชมจดไม่ทันคุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมมีสแกนหน้าจอไลน์ไทยรัฐไว้ได้เลยนะคะ
คือมาที่ไทยรัฐก็ได้เดี๋ยวเป็นตัวกลางให้

ถ้ามีช่วยกันนะคะคุณผู้ชมวันนี้หมดเวลาของรายการ
มาศึกษาร่วมกันแล้วก็โชคดีค่ะคุณพ่อ
ที่ทุกคนอย่างน้อยก็ยังไม่เป็นอะไรมาก

คุณผู้ชมตามต่อได้นะคะถ้ามีเบาะแสช่วยกันนะคะ
เผื่อที่จะได้รู้ว่าตกลงแล้วใครเป็นคนทำกันแน่

วันนี้สวัสดีค่ะ